เอาล่ะขบวนพาเรทที่บอกนี้นะคะ
เป็นขบวนพาเรทสุดสร้างสรรค์จริง
นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับผีหรือว่าความเชื่อของชาวบ้าน

สนุกสนานแค่ไหนอยู่ที่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
มีผีทุกสัญชาติค่ะ เออผีไทยผีฝรั่งผีจีนผีบ้าก็มา ผี

ถ้าไปงานนี้คุณจะสนุกสนานแน่นอนนะ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีการแต่งตัวเป็นผี
ในรูปแบบต่างๆงานนี้นะคะเป็นการแข่งขันกีฬาสีในชื่อว่ากีฬาสีดอนกลางเกม
โอ้ เขาจัดขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างหมู่มวลพี่น้องนักศึกษานักเรียนและประชาชนนะคะ
แต่ว่างานนี้มันก็สร้างความตกตะลึงความแปลกตาความแตกต่างและฉีกกฎทุกขบวนแห่
ให้ออกมาดูมีสีสันแบบนี้นะคะอะ สนุกสนุกกันแบบนี้นำมาฝากกันนะคะ
จะผ่านไปไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้บอกชื่อเขางั้นเราย้ำอีกทีเผื่อคุณผู้ชมไม่ทันได้ฟัง
เราถามไปนะว่าขบวนพาเรทแนวหลอนเนี่ยที่เห็นอยู่
มีขึ้นในงานกีฬาสีที่มีชื่อว่าอะไร
งานกีฬาสีนี่คือกีฬาสีดอนกลางเก้
ตอบให้ไวตอบให้ถูกสะกดให้ถูกนะจ๊ะ
เออนะไม่ยากเกินไป
รออยู่ว่าจะมีคนตอบมาหรือยัง
รีบตอบกันมานะคะตอบให้ถูกทำให้ถูกกติกาด้วยนะจ๊ะ